สำหรับผู้ที่มีอาชีพเป็นช่างรับเหมาติดตั้งสายเคเบิลต่าง

ซึ่งสายเหล่านี้เขาอยู่ปนอยู่กับสายไฟฟ้า

เพราะว่ามีอุบัติเหตุเป็นนุ่มช่างรับเหมาเดินสายอินเตอร์เน็ต
เขาปีนบันไดลากสายไวไฟขึ้นไปติดตั้งบนเสาไฟฟ้า
แต่ทีนี้นะคะเกิดกระแสไฟฟ้าช็อตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
ตกลงมาที่ความสูงหกเมตร
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่เป็นภาพช่วงแรกของการเกิดเหตุการณ์นี้
ก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้าไปถึงพื้นที่เลยนะคะ
เป็นกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
เป็นชาวบึงการตกลงมาจากเสาไฟฟ้า
กระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัสหมดสติ
มือทั้งสองข้างมีรอยไหม้เพราะว่าถูกกระแสไฟฟ้าช็อต

ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา

เสาไฟฟ้าข้างถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้า
ชนบุรีหน้าโรงเรียนรัตนชัยบางพระค่ะ
จากการสอบถามนายลิขิตพิสัยยังเพื่อนร่วมงานให้การ

มารับเหมาติดตั้งเดินสายอินเตอร์เน็ตให้กับทีโอที

เสานี่มีความสูงหกเมตรด้วยกันนะคะ

ก่อนที่ร่างจะตกลงมากระแทกพื้น

รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
เพื่อให้ไปตรวจสอบกระแสไฟฟ้าที่รั่วอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดซ้ำขึ้นอีกค่ะ